ตำรวจกองปราบรามได้จับหนุ่มเชียงใหม่ค่ะที่ทำร้ายร่างกายแม่จนแม่เสียชีวิต
สาเหตุก็คือเมายาเมาเหล้าแล้วก็อ้างว่าที่ทำลงไปพลั้งมือ
แล้วก็โกรธแม่น้อยใจแม่ที่แม่เคยต่อว่าแม่เคยดุ
แต่จริงแล้วตำรวจเขาบอกว่าพูดคุยกับพยานนะ
พยานเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้ลูกคนนี้เนี่ยเคยเมาบ่อยเลย
เสพทั้งยาไอซ์เสพทั้งยาบ้าแล้วก็ทำร้ายพ่อแม่บ่อยครั้งค่ะ
เคยทำร้ายมาแล้วครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้ง แรก มีมีมีหลุด
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทำร้ายแม่จนแม่ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
นายทงชัยแก้วดาวคนนี้ค่ะอายุสามสิบหกปี
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับตัวได้ที่บ้านพักอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
หลังก่อเหตุลงมือฆ่านางอำพรดวงใจซึ่งเป็นแม่จนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ผู้ต้องหารับสารภาพค่ะว่าน้อยใจจากปัญหาภายในครอบครัวที่สะสมมานาน
พ่อแม่ชอบต่อว่าชอบดุดาอยู่หลายครั้งวันเกิดเหตุเสพยาเมาสุรา
ไม่ได้สติพลั้งมือทำร้ายแม่จนเสียชีวิต
ตอนนี้บอกว่ารู้สึกสำนึกผิดอยากจะขอโทษญาติพี่น้องทุกคน
ปราบรามบอกว่าจากการสอบสวนพยาน
รู้ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยลูกชายแม่เนี่ยนายทงชัยคนนี้ เสพยาประจำค่ะ

แล้วก็ทำร้ายแม่จนแม่หมดสติ

ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้นำส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายเสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการีจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกว่ามาอยู่ในจุดนี้รู้สึกว่า